อันนี้เป็นเรื่องในครอบครัวค่ะ ไปมีคนอื่นใช่ไหม ไปปันใจให้กับผู้ชายคนอื่นใช่ไหม ทะเลาะกันแล้วไม่กลับบ้านใช่ไหมฝ่ายสามีน่ะหึงนะหึงภรรยาแล้วก่อเหตุค่ะไปถึงที่ทำงานภรรยาเลยนะ เอามีดไปแทงภรรยาค่ะนี่ค่ะสภาพนะตัว คนเจ็บคือเธอทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อครับ อือฮึ ครับ ครับ อือฮึ โอ้ครับค่ะ แล้วตำรวจที่สุรินทร์เนี่ยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมังกรสุรินทร์เนี่ยต้องไปช่วยเหลือฝั่งคนเจ็บก่อนเลยเพราะว่าได้รับแจ้งโอ้โหดูสิเป็นเหตุ ใช่ครับ

ก็ผัวน่ะสิหึงหวงเพราะว่าเมียเนี่ยไปคุยกับผู้ชายที่ไหนไม่ได้เลยผัวก็จะคิดว่าเมียเนี่ยไปปันใจให้กับคนอื่นไปมีเล็กมีน้อยไปคบผู้ชายคนอื่นใช่ไหมทีนี้ค่ะผัวก็จะมาทำร้ายเมียตลอดเลยเวลาที่เห็นเมียคุยกับใครเนี่ยนะคะแล้วทางฝั่งผัวเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้วไม่ได้หนีไปไหนนะคุณผู้ชมก็ยังอยู่ที่ปั๊มแถวๆนั้ ครับ
ก็จับกลุ่มตัวนำไปสอบที่สภ.เมืองสุรินทร์อันนี้นี่ค่ะคนแทงมือมีดนะคะ พอจับตัวได้แต่เบื้องต้นเนี่ยก็ต้องโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็นำตัวไปสอบสวนต่อไปนะคะ อืมครับ